จะพาไปทานของอร่อยหน่อยที่สิริราชจะเป็นร้านอะไร
ติดตามในช่วงสะบัดรอบกรุง

นะฮะอยู่ตรง นี่ บอกเลยว่า สีสันหน้าตาเนี่ย
เขา ให้ถั่วแบบ แน่น ๆ เน้นๆ เลยครับ ทำสดๆใหม่ๆนะฮะทุกกล่องนะครับ นี่ ร้านเขาจะมีสาม
และ นี่ คือ ร้าน ขายถั่ว แป๊บชื่อร้านว่า คือสี ม่วงสีเหลืองแล้วก็ สีเขียว นะฮะแล้วก็ รู
คือรอแป๊บเดียวก็ได้กินถั่วแปบอร่อยแล้ว
ใช่ไหมล่ะ ใช่ฮะอยู่แถววังหลังนะใครอยากไปไปได้เลย
โดยแป้ง ห่อถั่วแปบของเขา มีมากมายหลาก หลายสี เลยนะครสีเขียวกับสีเหลืองนี่ มันตัดกันจริงๆนะนี่ครับ ไอตัวโรยเนี่ย
ซึ่งแต่ละสีเนี่ยทำมาจากธรรมชาติครับ
พอเขาห่อถั่วเสร็จเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
บอกเลยว่าหูคลุกกับถั่วอีกทีเนี่ย

บอกเลยว่าอร่อยเด็ดมากเลยคุณผู้ชม
ใครอยากไปนะโทรสอบถามกับร้านเพิ่มเติม
ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้ให้ ด้านล่างเลย นี่
นี่หรือจากนะขอ
ไอ้ถั่วเหลืองอย่างนี้ผมชอบมากเลยนะ

ผมชอบให้พ่อค้าก็ใส่ถั่วเหลืองเนี่ยเยอะไอ้กิม

แล้วของคุณนี่ชอบโรยด้วยอะไร?

โอ้คุณนี่ advance สุดจริงเลยนะหาซื้อแถวไหนได้บอกหน่อยนะ
ของผมมีแค่นมไอ้ นมข้นหวานอะไรอย่างเงี้ย นิดเดียวแล้วก็ช็อกโกแลตบ้างอะ คุณผู้ชม อ๋อ เออกับถั่ว เออ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดี
กันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ